ที่บึงกาลนะฮะเรื่องนี้ก็โหดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ
แม่ค้าร้านขายของชำชาวบ้านเรียกว่าเจ๊แดงถูกฆ่าปาดคออยู่ในร้านนะฮะ
คาดว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์นะครับเพราะว่าทรัพย์สินในบ้านเนี่ยหายไปเยอะเลย
นี่ฮะคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ
แล้วส่วนหน้าบ้านเนี่ยจะเปิดเป็นร้านขายของชำอยู่ที่หมู่บ้านโป่งไฮ
ตะบนป่งไฮอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล สพปงไฮก็มาตรวจสอบนะฮะ
กู้ภัยก็มาหลังจากได้รับแจ้งเหตุนี่ฮะ ด้านหน้าจะเป็นร้านขายของชำ
ที่ชั้นล่างของบ้านเจ้าของร้านชื่อว่าเจ๊แดงอายุสี่สิบเจ็ดปี
ชื่อจริงคือนางอนัญญาบุญปากดี นอนเสียชีวิตบนโซฟานะครับ
สภาพศพเนี่ย มีลักษณะถูกของมีคม ปาดลึก สองถึงสาม นิ้วที่ลำคอนะฮะ
คือที่ปาดเนี่ยลึก สองถึงสาม นิ้วแต่ความยาวเนี่ยยาวเกือบครึ่งคอนะครับ
นี่คือเจ๊แดงนะฮะพื้นนี่ก็เต็มไปด้วยเลือดนะฮะ
แต่เลือดนี้แห้งกรังแล้วแสดงว่าจะต้องเสียชีวิตมาแล้ว
สักประมาณเจ็ดถึงแปดชั่วโมงเจ้าหน้าที่บอกก่อนที่จะมีคนมาเจอศพ
ผู้มาเจอศพคนแรกคือพ่อของเจ๊แดงนะครับ
ชื่อคุณตะวันบุญปากดีอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะ
พ่อของผู้ตายบอกว่าเมื่อเช้าตีสี่กว่า
ตื่นขึ้นมาเห็นจักรยานยนต์ของลูกสาวยังจอดอยู่หน้าบ้าน
ก็รู้สึกแปลกใจเพราะปกติลูกสาวต้องออกไปตลาดแล้วเนี่ย
ช่วงเวลานี้ตีสี่กว่าเช้ามืดนี่นะฮะ
พ่อก็ไปเปิดประตูหน้าบ้านนะซึ่งเป็นประตูเหล็ก
เป็นประตูหน้าบ้านของลูกสาวเห็นเหมือนกับลูกสาวนอนอยู่บนโซฟา
ก็เลยตะโกนถามลูกบอกลูกลูกไม่ไปตลาดเหรอ
แต่ลูกไม่ตอบก็เลยเดินเข้าไปจะไปปลุก
ไปจับที่ขาปรากฏโอ้โหแข็งเลยนะฮะลูกตัวแข็งหมดแล้ว
มองไปที่คอเนี่ยเห็นมีผ้าปิดอยู่ที่คอ
พอไปดึงผ้าออกพ่อบอกแทบช็อกนะฮะ
เพราะที่คอลูกสาวเนี่ยมีลักษณะถูกปาดคอ
ก็เลยไปเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันแจ้งตำรวจ

ส่วนสาเหตุพ่อบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่าลูกสาวมีเรื่องราวกับใครหรือเปล่า
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีบ้างที่ลูกสาวชอบโวยวายใส่ลูกค้า
บางคนก็มายืมเงินแล้วก็ไม่คืนอะไรประมาณอย่างนี้
ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่ามันเรื่องอะไร
แต่ทำไมต้องลงมือกันอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้

คือน้ำมันมันแพงแม่ช่วงนี้จะกลับอีกทีก็อาจจะอีกอาทิตย์นึง
ก่อนหน้าเกิดเหตุไม่นานมีเพื่อนคนหนึ่งมาเล่าให้ฟัง
ฝันถึงแม่ของเธอนะฮะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นลางบอกเหตุ
แล้วก็มีเรื่องราวเหตุการณ์เรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นจนได้
น้องคนนั้นก็เล่าก่อนที่แม่จะเสียชีวิตหรือว่าเล่าหลังที่แม่จะเสียชีวิต เล่าให้หนูฟังว่าฝันเห็น แม่ มาหาอะไรประมาณ นี้ก็คือน้องคนนั้นเป็นเพื่อนหนู แต่หนูก็ไม่ได้ฝันอะไร ก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ พูดคุยกับแม่ครั้งสุด

หนูก็บอกว่าอันก็วันศุกร์นั่นแหละหนูบอกว่าแม่ถามว่าไม่กลับ

ก็เลยบอกว่ากลับอยู่ได้ไม่ได้กลับหนูพูดอย่างงี้แล้วทีเนี้ย
เราคุยกับทางเพื่อนบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เจ๊แดงเคยมีเรื่องราวกับใครอะไรยังไงไหมเนี่ย
คือเพื่อนบ้านบอกว่าเจ๊แดงเป็นคนใจดีนะฮะ
ใครมาซื้อของไม่มีเงินก็ให้ติดไว้ก่อนนะมาจ่ายที่หลัง
แต่จะเป็นคนพูดจาเสียงดังหน่อยแต่ไม่เคยมีพิษมีใครกับใครนะครับ
ปกติเจ๊แดงจะปิดร้านสักสี่ห้าทุ่ม
แต่ถ้าสนิทกันมากเนี่ยถ้าดึกแค่ไหนเนี่ย
คือปิดไปแล้วเนี่ยถ้ามาบอกเนี่ยแกจะเปิดแล้วก็ขายของให้
ซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าขณะเกิดเหตุเจ๊แดงเปิดประตูให้ใครเข้าไป

พูดเสียงดังเฉยๆไม่มี อะไร เออเป็น ไม่มีไม่มีถ้าไม่สนิทจริง ๆ ไม่สามารถแกจะไม่เปิดประตูอยู่แล้วค่ะแกเข้าบ้านก็คือเข้าบ้านไม่ขาย ค่ะถ้านั้นแกก็จะเปิดนี่แหละ ไม่เปิด ประตูหน้าต่างเพราะแกปิดประตูหน้าต่างแล้วก็ไม่ขายถ้าเขามาห้องเด้อถ้าคนสนิทอีหลีเขาค่อยสิเปิดขาย ปกติเราปิด แล้วก็ปิดเลย แกเว้า แกเว้าอัน นั้นน่ะ บ่บ่บ่แต่ ไม่มีพิษมีภัยกับใครค่ะ ปกติแกจะเปิดทางนี้เปล่ะคะ อืมแม่นแม่น
ตำรวจบอกว่าเจ๊แดงนะครับกับสามีเนี่ยเลิกกันหลายปีแล้ว
เจ๊แดงอาศัยที่บ้านหลังนี้กับหลานคนหนึ่งนะฮะ
วันเกิดเหตุหลานไม่อยู่บ้านนะคืนที่ผ่านมาทราบว่า
เจ๊แดงเปิดร้านขายของถึงสี่ทุ่มกว่าแล้วก็ปิดร้าน
จนตอนเช้าเนี่ยช่วงเช้ามืดพ่อก็ไปเจอเป็นศพอยู่บนโซฟา
ซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมงอาจจะเป็นสักช่วงห้าทุ่มนะฮะ
จากการตรวจสอบในบ้านมีกล้องวงจรปิดในบ้านที่เสียนะฮะ
อ่าซึ่งสภาพที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีร่องรอยการต่อสู้
คาดว่าคนร้ายน่าจะซ่อนตัวอยู่นะพอเจ๊แดงปิดร้านก็เลยลงมือ
ตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกใกล้เคียงนะฮะ
เพราะที่ร้านมีกล้องวงจรปิดแต่มันเสียก็เลยไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เรียกบุคคลใกล้ชิด
คนที่รู้จักกับเจ๊แดง มาสอบถามเพิ่มเติมแล้ว
เกี่ยวกับร่องรอยหรือว่าสาเหตุต่างนะฮะ